ข่าวต่อไปนี้แม้ว่าผมจะไม่ใช่สุภาพสตรี
ที่จะต้องตั้งคันที่จะต้องคลอดลูก
แต่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกไม่โอเคเลยกับข่าวนี้

อยู่บุรีรำครับโพสต์บอกว่า

เลือดตอนคลอดเอาไว้ในช่องคลอดเธอนานเท่าไหร่รู้ไหมครับ
กี่วันฮะ สองเดือนกว่าครับ โอ้ แล้วขอโทษฮะ ที่บ้านบอกโอ้โห
ภาพนะฮะ มีผ้าก๊อสสีดำนะครับใหญ่ประมาณเท่ากำปั้น แล้ว
ระบุข้อความว่า วัตถุชิ้นนี้คือผ้าก๊อสซับเลือดที่หลุด
ออกจากช่องคลอดแม่ลูกอ่อนหมอคงลืมไว้ในช่องคลอดนานกว่า
เดือนคุณผู้ชมลองคิดดูครับส่วนแม่ลูกอ่อนคนนี้คือนาง
สาวสิริวิมลบุญชมอายุยี่สิบสามปีเธอเป็นชาวตะบนหินเหล็กไฟอำเภอ
เมืองจังหวัดบุรีรำนางสาวสิริวิมลเล่าบอกว่าสิบเจ็ดมีนาคมที่
ผ่านมาเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลคูเมืองคลอดธรรมชาติจำ
ได้ว่าวันคลอดหมอบอกว่าเลือดไหลไม่หยุดก็เลยเอาผ้าก๊อสเนี่ย
นะฮะไปอุดช่องคลอดเอาไว้หลังจากนั้นก็บอกอ่าไปพักฟื้นที่
บ้านได้ ผ่านไปสิบห้าวันมันมีสิ่งผิดปกติคือขออภัยนะครับ น้ำ
คาวปลาเนี่ยมันเหม็นเหลือเกิน เมื่อถึงเวลานัดตรวจก็ไปตรวจ อ๋อ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน ขออภัยอีกที กลิ่น ค่ะ
ขนาดนั้นหมอไม่ได้ตรวจภายในให้นะถามว่าปวดท้องเปล่ามี
ไข้เปล่าถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็กลับบ้านได้ถือว่าปกติ อ้าว อ้าว
สิปุ้ยเนี่ยฮะช่วงเวลาผ่านไปกลิ่นของน้ำคาวปลามันยิ่งทวีความ
แรงจนสามีไม่กล้าเข้าใกล้คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกัน นะแต่ ค่ะ
อาการอย่างอื่นปกติดี วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไร
ตรงช่องคลอดพอเข้าห้องน้ำอ้าวเห็นวัสดุแปลกปลอมมันโผล่ออกมา
นิดนึงเอามือหยิบเอามือคลำแล้วดึงออกมาโอ้โหคุณผู้ชม
ชมครับผ้าก๊อสครับ คือคาดว่าเป็นที่หมอใส่เข้าไปซับเลือด
ให้เธอในวันคลอดนั่นแหละโชคดีนะเคราะห์ยังดีที่หมอเนี่ยไม่
เย็บผ้าก๊อสติดไว้กับผิวหนังจึงหลุดออกมาได้เองตาม
ธรรมชาติรวมเวลาแล้วผ้าก๊อสอยู่ในช่องคลอดของเธอนาน

น่าจะเป็นตอนหมอยัดห้ามเลือดนะคะ หมอห้ามเลือดไว้แล้ว
ออกไม่หมดมั้ง อืมคือลืมไว้ ค่ะ ตกลงพระก้อนนี่อยู่
กับเรากี่เดือน สองเดือนค่ะ เกือบสามเดือน สองเดือนแปด
วัน ก็ให้มี ความละเอียด ก็ให้ละเอียดกว่านี้หน่อยค่ะ
ว่าถ้าติดเชื้อตายมาใครจะรับผิดชอบ เพราะว่าก็ไม่รู้
ว่าผ้าก๊อซอยู่ได้ไงถึงสองเดือนจนเหม็นเน่า
เจอแต่ในข่าวเจอแต่ใน กูเกิ้ลอะไรเนี่ยมาเจอกับตัวเอง
ตกใจ เห็นเขาเคยตายกันมา ตัวเองก็ตกใจพรุ่งนี้เช้าพา

ว่าถ้ามันไปอยู่ข้างในจริงมันไม่รู้สึกเหรอปุ้ยปุ้ยตอบ
ก็ไปว่ายังไงให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วย รู้สึกค่ะเพราะมัน
อยู่ข้างในไปแล้วพี่เบิร์ดนึกออกไหมมันไม่ขออนุญาตนะ

มันจะรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า

สิริวิมลเขาไม่ติดเชื้อไม่เข้ากระแสเลือดแล้วไม่เป็นอะไรไป
นะครับนางสาวสิริวิมลย้ำว่าไม่ต้องการเรียกร้องหรือจงใจทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหายหรอก
แต่อยากจะเตือนให้ประชาชนทั่วไปได้ระวังไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ล่าสุดนางทิพวรรณนะครับชัยสนท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลคูเมือง
แล้วก็ให้กำลังใจนะครับให้กับนางสาวสิริวิมล
ซึ่งเบื้องต้นนางสาวสิริวิมลสามารถได้รับการเยียวยาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด
ทั้งนี้ต้องขอโทษนางสาวสิริวิมลที่ทำให้เดือดร้อน
และสร้างความกังวลใจให้กับครอบครัว
ทางโรงพยาบาลจะนำไปปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกครับ